กลับมาดูสีสันในต่างประเทศกันหน่อยค่ะ
สำหรับใครที่ชอบฮัลโลคิตตี้ที่เซี่ยงไฮของจี

เราไปดูภาพบรรยากาศร้านกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะคือบรรยากาศภายในร้านนะคะ
นนครเซี่ยงไฮของประเทศจีน
เปิดให้บริการเป็นแห่งแรกภายใต้บรรยากาศสุดน่ารักนะคะ
ก็มีสาวกของคิตตี้ไปใช้บริการกันอย่างคึกคักแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
ผู้จัดการร้านบอกว่าเป้าหมายหลักก็คือเน้นความน่ารัก

ได้รับการตกแต่งอย่างพิถีพิถัน
ทั้งอาหารขนมหวานเครื่องดื่ม
รสชาติก็ต้องอร่อยด้วยนะคะไม่ใช่น่ารักอย่างเดียว
ทั้งกาฟงกาแฟ จานชามนะคะ

ใช่ ลูกค้าเขาบอกว่านอกจากน่ารักแล้วยังอร่อยด้วยค่ะ
ชั้นบนเป็นร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ประมาณสักแปดสิบคน
เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึง สี่ทุ่มนะคะ
คาเฟ่นี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือ
ปลายเดือนมกราคมเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ายังอยู่ในระยะทดลองช่วงนี้ยังทดลองอยู่
แต่ทดลองเขาก็เปิดให้บริการจริงแบบนี้นะคะ
บ้านเราก็มีนะคุณเขียน มาสอนเคยไปยังตรงสยาม มี แล้ว

ฉันไม่ได้กุ๊กกิ๊กอะไรแบบนั้นไม่เหมาะ คือ

เพื่อนชอบมากแล้ววันนั้นเพื่อนลากไป
ของบ้านเราก็น่ารักไม่แพ้กันมี
มีสามชั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดมีชั้นใต้ดินด้วย

แล้วก็ขายพวกแบบไอศครีม เค้ก ชากาแฟแบบนี้แหละ สีชมพูทั้ง นั้น เลย แล้ว เก้าอี้ เขามีเก้าอี้ตัวใหญ่เป็น แล้วทุกอย่างใช่ จะเป็น สีชมพู เป็นคิต ตี้
ตี้เอาไว้ให้นั่งแล้วก็ถ่ายรูปใครที่เป็นสาวกคิตตี้คงจะฟินไปตามๆ บางทีเห็นอาหารแล้วมันน่ารักจนไม่กล้ากินเสียดายเพราะมันน่ารักมาก เด็กคนเมื่อกี้ที่หยิบช็อกโกแลต white chocolate เป็นรูปคิตตี้มาจะกัดจะกัดยังไม่